เมื่อวานเราเล่าข่าวไปกรณีน้องบิวเด็กชายอายุสิบสี่นะคะ
น้องประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
พอไปส่งน้องที่โรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าสมองตาย

คุณหมอก็เลยมาบอกคุณแม่ของน้องว่า
คุณแม่อยากจะให้น้องทำกุศลครั้งใหญ่ไหม
บริจาคอวัยวะไหมให้คนที่เขาต้องการ
คุณแม่ก็ตัดสินใจอยู่นานไปปรึกษาคุณยาย
สุดท้ายเนี่ยครอบครัวของน้องก็ตัดสินใจที่จะทำกุศลครั้งใหญ่
ตอนแรกทางครอบครัวกังวลว่าถ้าบริจาคอวัยวะแล้ว
ชาติหน้าน้องจะเกิดมาไม่ครบ สามสิบสอง หรือเปล่า
แต่สุดท้ายคุณแม่บอกว่านี่แหละ
ถือเป็นกุศลครั้งใหญ่จริงๆตัดสินใจบริจาคไป
คนนะคะที่ได้รับบริจาคจากน้องบิวแล้วก็ทางรองผู้อำนวยการ
ศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาติไทยออกมาชื่นชมเลย
โซเชียลชื่นชมกันเยอะมากจริงค่ะ
หลังจากแฟนเพจเรารักแปดริ้วออกมาโพสต์ข้อความนี้
ตั้งแต่เมื่อวานที่เล่าข่าวไป
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีก็ไปสอบถาม
ในแพทย์สุพนิษฐ์วิวาตวงศ์รองผู้อำนวยการ
ศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาติไทย
ตัวคุณหมอบอกว่าปัจจุบันมีคนรอรับบริจาคอวัยวะ
เพื่อปลูกถ่ายกว่า ห้าพัน คนค่ะ
แต่จำนวนคนบริจาคมีไม่ค่อยเยอะเลยนะคะ
ซึ่งอวัยวะส่วนใหญ่ที่ได้มาจากผู้เสียชีวิตประสบอุบัติเหตุ

อีกกรณีก็คือจากผู้เสียชีวิตเนื่องจากสมองตาย
แต่หัวใจยังคงทำงานปกติก็คือกรณีของน้องบิวนี่แหละ

คุณหมอก็เลยไปถามทางครอบครัวว่า
ต้องการจะบริจาคช่วยเหลือคนอื่นหรือเปล่า
อย่างที่บอกคุณแม่และครอบครัวของน้องเนี่ย
ตัดสินใจทำกุศลครั้งใหญ่ตกลงบริจาคเพื่อช่วยเหลือคนอื่น
ลองฟังเสียงท่านรองผอศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทยกันหน่อยค่ะ
ก็ยังมีคนซึ่งเจ็บป่วยที่รออวัยวะอยู่
การที่ช่วยเหลือ เอานำอวัยวะไปช่วยเหลือคนอื่นได้
น่าจะเป็นสิ่งที่ประเสริฐนะครับ
ก็เป็นสิ่งที่สมควรแล้วที่จะต้องทำนะครับ
แล้วก็ตัดสินใจได้นะครับ
แล้วก็ถึงแม้คุณแม่จะอยู่ในภาวะที่เศร้าโศกเสียใจนะครับ
แต่ก็ได้ถือว่าตัดสินใจได้ถูกต้อง
แล้วก็เป็นการ ทำบุญให้กับน้องนะครับ
เป็นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ
อวัยวะที่ผู้รอรับบริจาคต้องการมากที่สุดคือไตค่ะ
รองลงมาคือตับและหัวใจ

ถ้าบริจาคอวัยวะให้กับคนอื่นนั้นพอเกิดชาติหน้า

จริงแล้วการบริจาคอวัยวะถือเป็นการทำบุญครั้งยิ่งใหญ่นะคะ
แม้ร่างนั้นจะสิ้นลมหายใจแล้วก็ตาม
การบริจาคอวัยวะนี่ถือว่าเป็นการไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
จริงๆแล้ว ทางพุทธศาสนาเรียกว่าเป็น ทานบารมีขั้นสูง

เพราะฉะนั้นก็น่าจะส่งผลในเรื่องกรรมดีมากกว่านะครับ
ถึงกับมีคำพูดว่าถ้าบริจาคดวงตาก็ได้ดวงตาที่ดีนะครับ
หรือดวงตาเห็นธรรมนะครับ
สำหรับผู้ที่ต้องการจะบริจาคอวัยวะนะคะ
สามารถแสดงความจำนงได้ที่ศูนย์รับบริจาคอวัยวะ
สภากาชาติไทยและเหล่ากาชาติจังหวัด
หรือโทรศัพท์ไปได้นะคะคุณผู้ชม
หมายเลข หนึ่งหกหกหก ศูนย์สอง สองห้าหก สี่ศูนย์สี่ห้า ถึงหกค่ะ
การบริจาคก็จะมี สาม แบบนะคะ
ก็คือ หนึ่ง การบริจาคร่างกาย
การบริจาคร่างกายก็คือให้นำไปเป็นอาจารย์ใหญ่

ก็คือบริจาคดวงตาสามารถบริจาคกันได้นะคะ